คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ที่นครพนมค่ะผู้ชายคนนึงเนี่ย
คือเขาเป็นศพแล้วคาดว่าถูกสังหารอย่างโหดร้ายนะคะ
แล้วก็มีผ้าอุดปากของเขาแล้วก็นำศพไปถ่วงเอาไว้ในแม่น้ำโขงค่ะ
ล่าสุดแม่บุญธรรมของผู้ตายเนี่ยก็เข้าไปพบกับตำรวจแล้วนะคะ
คือนี่เป็นเหตุการณ์ที่จุดพบศพค่ะคุณผู้ชม
อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำโขงบ้านโคกไก่เซาตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ชายนิรนามคนนี้ตอนที่ไปพบเนี่ยสภาพศพก็คือคว่ำหน้าลอยอืดส่นกลิ่นคละคลุ้งเลยค่ะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วมาต่ำไม่ต่ำกว่าห้าวันนะคะตำรวจให้กู้ภัยนำร่างขึ้นมาค่ะ
นี่นี่คือพบศพเมื่อวานนี้นะคะถ้าดูจากรูปภัณฑ์สันธารแล้วก็สภาพศพเนี่ยนะคะ
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงบ็อกเซอร์กางเกงขายาวสีดำอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ไม่มีเอกสารติดตัวเลยที่ศีรษะพบแผลคล้ายถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วก็ปากเนี่ยมีผ้าอุดเอาไว้แล้วก็มีผ้าขนหนูปิดปากมัดไว้รอบศีรษะพันอย่างแน่นหนาอีกรอบหนึ่งค่ะ
แขนสองข้างถูกมัดด้วยเชือกไนลอนสีน้ำตาลมือไพ่หลัง
ร่างกายมีรอยสักเต็มตัวเป็นลายกราฟิกแขนขวามีรอยสักเขียนว่า
นัทธวุฒิจำปาบุญเท้าซ้ายมีรอยสักเขียนคำว่าที่พัก
ผิวหนังเริ่มเปื่อยยุ่ยคาดว่าถูกแช่น้ำเป็นเวลานาน
ไม่มีเอกสารระบุติดตัวนะคะว่าเป็นใคร
แต่จากรอยสักเสื้อผ้าก็อาจจะทำให้ สืบค้นไปได้ว่าเขาเป็นใครนะคะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่แล้วถูกฆ่าจากที่อื่น
เอาศพมาโยนถ่วงน้ำอำพรางค่ะนะคะ
ส่วนชื่อที่ศักดิ์บนตัวผู้ตายทราบว่าเป็นชื่อของลูกพี่
แล้ววันนี้นะคะนางบุญหลายวงอามาตย์อายุหกสิบห้าปีเอาเอกสารมายืนยันค่ะ
บอกว่าผู้ตายคือนายกิ่งไผ่ขัตติยะนนท์ค่ะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นลูกบุญธรรมของเธอเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
นางบุญหลายบอกว่า ลูกชายเนี่ยเลิกกับภรรยาเก่า
แล้วก็อยู่กินกับนางวิไลที่อำเภอศรีวิลัยจังหวัดบึงกาล
ก่อนเกิดเหตุลูกหายตัวไปจากบ้าน
แล้วบอกกับนางวิไลบอกจะไปธุระไปหาเพื่อนที่สปลาว
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมก็ไปแต่ไม่ได้เอามือถือไป
หลังจากนั้นมีชายลึกลับโทรมาบอก
ให้นางวิไลเนี่ยเอาเงินสดหนึ่งล้านบาทไปถ่ายตัว

เชื่อว่าอาจจะมีปัญหาหักหลังเรื่องธุรกิจมืดค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเคยถูกจับคดียาเสพติด
แล้วก็พ้นโทษเมื่อปีหกสี่เธอก็เลยไปแจ้งความ
ที่สพศรีวิลัยจนกระทั่งพบศพเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาอยู่กับเมียเขาอยู่ตั้งที่ตั้งบึงกาฬ ค่ะ เหรอยาย จำจำรูปร่างได้เนาะ จำรูปร่างกับลายสักเขาได้ค่ะ ค่ะ ตรงที่เมื่อกี้นี่เพื่อนเอาให้ดูตรงราวนมกับ เหรอ จำตรงไหนครับ อืม เหรอครับ เห็นแล้วใช่เลยใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะแรกๆเขา
เป็นเด็กนิสัยดีค่ะทำมาหากินอยู่กับแม่พอ พอเขาลงไป หาเงินเขาอยากลงไปหาเงินที่ แถว พัทยาเขาก็ไปพัทยาเขาก็ไปได้เมียมาได้ไอ้นุ่มนี่แหละ ตำรวจเนี่ยนะคะตอนนี้มุ่งประเด็นไปที่
ปมขัดแย้งธุรกิจมืดแล้วก็ผัวพันยาเสพติดค่ะ

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อไปนะคะ